กลับมาติดตามกันกับรายการพิเศษนะคะ
อาลัยหลวงพ่อคูณปราศแห่งที่ราบสูง

ตอนนี้เคลื่อนออกจากที่ศูนย์ประชุมกาญจนาพิเศษ
แล้วก็มาถึงยังบริเวณเมนลอยรูปนกหัสดีลิง

ใช้เวลาทั้งหมดตรงนี้ในการเคลื่อนขบวนระยะทาง สิบแปด กิโลเมตร
ใช้เวลาประมาณ๑ชั่วโมง
ซึ่งจากตอนแรกที่มีการคาดการณ์ไว้
ว่าจะใช้เวลาประมาณ๑ชั่วโมงครึ่ง
ซึ่งเหล่าสาธุชนก็เชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงพ่อคูณ
ที่ทำให้การเคลื่อนขบวนวันนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นนะคะ
และเมื่อเข้ามาถึงภายในบริเวณเมนลอยรูปนกหัสดีลิงแล้ว
ก็จะมีการเคลื่อนโลงบรรจุสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณ
รอบเมนลอยรูปนกหัสดีลิงสามรอบ
แล้วก็ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ
ขั้นตอนหลังจากนี้ก็จะมีการนำลงทอง
ที่บรรจุสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณ
เข้าไปไว้ในส่วนท้องของนกหัสดีลิงนั่นเองนะคะ
แล้วก็จะมีการประกอบพิธีฆ่านกหัสดีลิง
ซึ่งเป็นการประกอบพิธีสำคัญในช่วงเวลาสิบแปดนาฬิกาต่อไปนะคะ
ใช่ค่ะซึ่งเราก็ต้องติดตามนะคะ
ถือว่าเป็นขนบประเพณีของอีสาน
รวมถึงช่วงเวลาที่ควบคู่กันตั้งแต่เช้าที่ผ่านมา
ก็จะมีทางด้านทายาทของนางศรีดา
ที่เดินทางมาจากอุบลราชธานีออกมาตั้งแต่แปดโมงเช้า
แล้วก็ขบวนนี้ค่ะจะไม่จอดจะไม่แวะพักที่จุดไหน
ตลอดการเส้นทางตลอดการเคลื่อนขบวนตามการยกทัพ
แล้วก็จะมาถึงที่บริเวณชาปนสถานนะคะ
ก็คือช่วงเวลาประมาณสิบห้านาฬิกา
ซึ่งหลังจากนั้นก็จะต้องมีการจัดเตรียมกองทัพ
แล้วก็จะมีการกำหนดเอาไว้โดยที่ให้อยู่ในจุดหนึ่ง

เพื่อไม่ให้ทางด้านทายาทของนางศรีดาเห็นนกหัสดีลิง
แล้วก็นกหัสดีลิงก็จะไม่เห็นขบวนทัพของทายาทนางศรีดาด้วยนะคะ
นี่ก็ถือเป็นประเพณีเป็นพิธีกรรมที่สืบทอดกันมา

โดยผู้ที่สืบเชื้อสายนางศรีดาในประเทศไทยปัจจุบันนี้นะคะ
ก็คือนางสาวเมธานีหวานอารมณ์ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ที่จะทำหน้าที่ฆ่านกหัสดีลิง
ด้วยความเชื่อนะคะว่านกหัสดีลิงนั้นจะสามารถ
นำดวงวิญญาณของผู้ตายนั้นไปสู่สวงสวรรค์ได้
เราไปติดตามความเชื่อและประเพณีนี้จากรายงานค่ะ